ที่จังหวัดเลยก็เป็นปัญหาในครอบครัวเหมือนกัน
เมื่อลูกเลี้ยงคนหนึ่งเป็นผู้ชายนะคะ
เขามาเห็นพ่อเลี้ยงทำร้ายแม่อยู่
รนทนไม่ไหวคุณผู้ชมทำร้ายแม่ขนาดนี้
ก็เลยใช้ปืนเนี่ยค่ะจ่อยิงกระหม่อมของพ่อเลี้ยง

เพราะว่าเห็นพ่อเนี่ยนะทำร้ายแม่เหลือเกิน
แล้วแม่เองก็ร้องขอความช่วยเหลือด้วย
ผู้ก่อเหตุคือนายสุรสิทธิ์ช่างคำอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
ตอนนี้ถูกตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากที่ก่อเหตุยิงและฟันคอ
นายสิริวงพานุรักษ์อายุสามสิบสามปี
ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงเสียชีวิตเลยนะคะ
จุดแรกที่ไปทำแผนก็คือบริเวณต้นตะขบ
เป็นจุดที่พ่อเลี้ยงมีปากเสียงกับแม่
แล้วนายสุรสิทธิ์ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาถึงพอดี

พ่อเลี้ยงกำลังล็อกคอแล้วก็ทำร้ายร่างกายแม่แท้ของตัวเอง

คว้าปืนแก๊ปยาวเนี่ยมาจ่อยิงกลางกระหม่อมพ่อเลี้ยงไปหนึ่งนัด ฟุบลงกองกับพื้นแค่นั้นยังไม่พอนะคะผู้ก่อเหตุยังไปเอามีดพระ
ปาดคอพ่อเลี้ยงจนเสียชีวิต เสร็จแล้วค่ะเขาก็เอามีดเนี่ยไปเก็บไว้ในบ้าน
ทีนี้แม่ของผู้เกาะเหตุนะคะคือนางลำเอียงเนี่ยบอกว่า
กับผู้ตายอยู่กินกันมากว่าสิบห้าปีแล้ว

ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกชายที่เป็นลูกติดมาครับ
แรกลูกก็เป็นคนดีขยันทำงานนะคะ
แต่พอเวลาผ่านไปเขาดื่มเหล้าด้วย

แล้วก็เคยทำร้ายร่างกายเธอเป็นประจำนะคะแต่นะคะอ๋อขออภัยนะคะ
แรกแรกผู้ตายเนี่ยผู้ตายก็คือนาย สิริวงศ์เนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยเป็นคนดีขยันทำมาหากิน
แต่หลังเนี่ยดื่มยาเสพยาเสพติดแล้วก็ดื่มเหล้าก็เลยทำร้ายร่างกายเธอ
เชื่อว่าที่ลูกทำแบบนี้เพราะปกป้องเธอถ้าลูกไปทำแบบนี้
คนที่ตายอาจจะเป็นเธอก็ได้ค่ะ ครับ เรารู้คำไปคิดบ่แม่เพราะว่าเกมกว้างสุดท้ายแล้ว
ปป้องเม่เป็นยังพ่อบ่ตั้งสติกระเท้าเก็บไว้แบบนี้พ่อก็สิฆ่าแม่กับเข็มกับยาย เกบอกว่าแม่นั้นเป็นหลักฐานว่ามันสิมาล้างโคตรตายสามคนเนี้ยกระทั่งอันแม่ตายกับเมียตายเกก็สิตายตามเงี้ยคือว่าข้าวเกว่านะ เราเป็นยังบ่บ่ยังยัดนี่ คือก่อนเกิดเหตุเขามาบอกว่าคือเขาจะฆ่าให้หมดและฆ่าตัวเองตามตาม เอออาทิตย์ตาม
ทีมข่าวเราพูดคุยกับผู้เกาะเหตุด้วย ว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยเป็นเพราะว่าทนไม่ได้จริง
เห็นแม่ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายแบบนี้แล้วไม่ใช่ครั้งแรก
คุณดูสีหน้าของเขาสิเขาก็ไม่ได้อยากจะก่อเหตุแบบนี้หรอกนะ
แต่มันทนไม่ไหวจริงเห็นแม่นี่นะถูกพ่อผลักลงไปล้มกับพื้น
แม่เองก็ร้องขอความช่วยเหลือตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกแล้วค่ะ
ก็เลยใช้อาวุธปืนที่พกติดตัวเพื่อที่จะไปหาปลาเนี่ย
เอามาเจาะยิงพ่อจนเสียชีวิต
บอกให้ปล่อยแม่ก็ไม่ปล่อย แล้วเขาก็บอกผมยิงปืน
ผมไม่ทิ้งทีนี้ก็เลยล็อกแม่ล็อกแม่แล้วถอยหลังเลย
ล้มทีนี้กระชากกันล้มผมก็ยิง
กลัวเขาทำร้ายแม่เจ็บจนได้เจ็บพึงชีวิตนะ
ก็ว่าเกินอยู่แต่ว่ามันความโมโห
มันยังใจไม่ทันยังไม่ทันได้ยังคิดเลยครับ
อะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรนะครับทางตำรวจเองก็แจ้งไป ห้าข้อหานะ
ค่ะมีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
โดยไม่ได้รับอนุญาตยิงปืนในที่สาธารณะ
พกพาอาวุธปืนและมีดไปในที่สาธารณะนะคะแล้วก็จะมีการนำตัวผู้ต้องหาไปฝาก
ขังที่ศาลจังหวัดเลยวันพรุ่งนี้ค่ะ